คุณผู้ชมครับทุกวันนี้ทำมาหากินมันก็ยากอยู่แล้วนะ
เศรษฐกิจมันก็ไม่ดีเงินก็หายาก
ของก็แพงนะอาชีพที่เรามีอยู่มันก็ไม่ค่อยจะมั่นคงสักเท่าไหร่นะฮะ
หนุ่มคนหนึ่งเป็นนุ่มเคอรี่ครับแน่นอนก็จะมีรถจักรยานยนต์เป็นของคู่ใจ
ขับรถส่งของเลิกงานเสร็จปุ๊บไปจอดไว้หน้าบ้าน
คนร้ายมาขโมยไปบอกโอ้โหเครื่องมือทำมาหากินไม่มีแล้วครับ
หนุ่มเคอรี่คนนี้ถูกขโมยรถจักรยานยนต์นะฮะ
คือนายนพดลชวีเนธอายุสามสิบปีเขาบอกว่าตอนสองทุ่มเนี่ยของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ทะเบียนหนึ่งกไก่นเนสามศูนย์เจ็ดห้าชนบุรีไปจอดหน้าบ้านที่ซอยศรีบัญญัติตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชนบุรี
ไว้แค่ครึ่งชั่วโมงครับเดินกลับมาจะหยิบกระเป๋าใส่พัสดุเข้าบ้าน
อ้าว รถหายซะอย่างนั้น หน้าบ้านแท้นะครับ
เลยไปขอดูกล้องวงจรปิด ภาพเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นภาพแรกเนี่ยคือขโมยครับ
วัยรุ่นเสื้อดำนี่แหละขี่รถของเขามุ่งหน้าไปที่แยกบ้านสวน
ถนนสายชนบุรีบ้านบึงก็นำไปโพสต์เอาไว้ลงเฟซบุ๊ก
ช่วยกันตามหาคนร้ายให้หน่อยนะแล้วก็ไปแจ้งความที่โรงพักเมืองชนบุรี
ภาพนี้ภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี่แหละครับนะฮะ
ตอนนี้นายนพดลบอกว่าอยากได้รถคืนมากเพราะลำบากมาก
มันเป็นเครื่องมือทำมาหากินตอนนี้ต้องยืมรถเพื่อนไปส่งของแทนก่อน
อยากให้ตำรวจจับให้ได้นะครับ ไม่อยากให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีกนะครับ
ช่วยกันถ้าใครเห็นบ่อแสหนุ่มคนนี้ขโมยก็แจ้งมานะฮะ ค่ะ